นี้หน่อยนะครับทางไทยรัฐทีวี สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ
เมื่อวานนี้คนติดตามกันเยอะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์
บ้านเมืองอันสืบเนื่องมาจากข้อเรียกร้องในการชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสาม
แล้วผู้ที่มาร่วมพูดคุยมาดีเบตกันนะ
คุณปรินาไกรคุบสสพลังประชารัฐ
กับน้องมายพัสราวรีธนกิจวิบูรณ์ผลนะครับ
เป็นหนึ่งในแกนนำคณะรัศดรหกสามนะฮะ
บางคนบอกแม้ว่าจะมวยแบบคนละรุ่น
แต่ก็ถูกคู่อยู่พอสมควรประมาณอย่างนี้นะครับ
กระแสโซเชียลเนี่ยนอกจากจะบนทีวีที่ท่านชมแล้วนะครับ
บนโซเชียลคนก็ดูกันเยอะมากนะฮะ
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งด้วย
หลังจบรายการนะฮะเธอได้โพสต์ภาพนี้
เป็นคลิปด้วยนะครับบอกว่าไปชมย้อนหลังได้นะคลิปฉบับเต็ม
ปารีนา โต้กับพี่จอมขวัญ โดยมีแผ่นเสียงตกร่อง เป็น
แบ็คกราวค่ะ ก็ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงอะไรยังไงอะ
เธอก็บอกของเธอประมาณอย่างเนี้ยนะฮะอีกโพสต์หนึ่งนะครับ
ก็บอกว่าต่อให้ไม่มีสวพลเอกประยุทธ์ก็ชนะอยู่ดี
เพราะในรายการเขาก็คุยกันเรื่องพลเอกประยุทธ์ที่มาสวสองร้อยห้าสิบคน
โหวตไม่โหวตอะไรยังไงเนี่ยฮะเธอก็เอานี่มาเลยเนี่ย
หักลบกลบหนี้แล้วเนี่ยหักสวไปสองสี่เก้าลบห้าร้อยก็ยังชนะ
แคนดิเดตนายกในตอนนั้นอยู่ดีอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะมีไฮไลท์นะคะให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะคะบางช่วงบางตอนนะคะ
แต่ว่าวันนี้ต้องพูดถึงน้องมายหน่อยค่ะ

คือการยื่นขออนุมัติศาลออกหมายจับน้องมายและพวกรวมห้าคน
นะคะนางสาวพัสราวลีธนกิจวิบูรณ์ผลหรือมาย
แก่นำที่ยื่นหนังสือหน้าสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย
และอีกคนก็คือคนที่อ่านแถลงการเป็นภาษาไทยนะคะ
นายกรกฎแสงเย็นพันธ์นายชนินวงศรี
นายชนละทิศโชธสวัสดิ์นางสาวเบนจาอปัน
ในความผิดฐานร่วมการกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา
หนังสือหรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ
หรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต
เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดืองในหมู่ประชาชน
ถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชนาจักร
หรือเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน
อันนี้คือข้อหานะคะรวมไปถึงมีข้อหาอื่นจากการเป็นแก่นนำ
ในการไปชุมนุมที่หน้าสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย
ช่วงค่ำยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
คือทางตำรวจได้ยื่นขออนุมัติออกหมายจับนะคะ
วันนี้ศาลท่านได้ไต่สวนไต่สวนผู้ร้องหนึ่งปาก
เป็นผู้ร้องเบิกความประกอบกับการส่งสำเนาสำนวนการสอบสวน
สารท่านไต่สวนและสารท่านพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนนี้ค่ะเป็นนักศึกษา
ส่วนการชุมนุมเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาก็เป็นการชุมนุมในระยะเวลาอันสั้น
ยังไม่ปรากฏว่ามีพฤติการหลบหนีประกอบกับมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
เห็นควรให้ผู้ร้องไปดำเนินการออกหมายเรียกก่อนนะคะ
ในชั้นนี้จึงให้ยกคำร้องค่ะ
ยกคำร้องในการขอหมายจับนะฮะให้ไปออกเป็นหมายเรียกก่อนนะครับ
ส่วนคดีความก็ว่ากันไปนะครับตำรวจก็ต้องไปออกหมายเรียกก่อน
ส่วนรายการถามตรงกับจอมขวัญเมื่อวานนี้เนี่ย
ถ้าทางทีวีที่ท่านชม สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีไปถึง สิบแปดนาฬิกาเนี่ย
เนื้อหาเยอะเราก็ให้ท่านชมไปบางส่วนแล้ว
ท่านก็ชมแบบของเต็มของจริงแล้วก็รีรันอะไรไปเรียบร้อยคลิปย้อนหลังนะครับ
แต่มันมีอยู่บางช่วงบางตอนอยากให้ท่านฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้เนี่ย
คุณเอ๋ปรินา ได้ยืนยันว่าการชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสามเนี่ย
เป็นการชุมนุมเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
แต่ว่าน้องมายพระสรวรีบอกว่าไม่ได้ผิดกฎหมาย
แต่นี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน

เรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ
มอบเองก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ต้องต้องขอถามเหตุผลต่อว่า

เราได้เห็นความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นของประเทศไทย

ทำไมถึงจะมากล่าวหาว่า
บ้านเมืองเนี่ยนะเขาจะไม่ลงถนนแล้วแก้ปัญหาบ้านเมือง
นักประชาธิปไตยเนี่ยต้องแก้ปัญหาในสภานะคะ
เพราะการลงการลงถนนเนี่ยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะคะ
การชุมนุมเป็นสิทธิสากลนะคะ
ที่ประชาชนในที่อยู่ในประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตยสามารถทำได้
ในเมื่อประชาชนมีความไม่พอใจในรัฐบาล
หรือมีความไม่พอใจต่อการทำงานของรัฐบาล
ประชาชนต้องมีสิทธิ์ออกมาเรียกร้องออกมาพูดออกมาบอก
ออกมาวิภาควิจารณ์การทำงานของรัฐบาล เพื่อให้มีการแก้ไข
ไม่เคยละเมิดสิทธิ์ใครนั่นน่ะไม่จริงนะคะ
เพราะว่ามันมีการหมินประมาทมันมีการดูหมินมันมีการใส่ร้าย

การที่รัฐบาลพยายามใช้กฎหมายเพื่อปิดกั้นเสรีภาพของประชาชน
เพื่อปิดกั้น ความเห็นต่างของประชาชนเนี่ย

นี่คือสิ่งที่เรากำลังบอกว่ารัฐบาลกำลังคุกคามประชาชน
ด้วยการใช้กฎหมายแต่ทีนี้หนูจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า

เรายังคงยืนยันตามเดิมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ตามระบอบประชาธิปไตย
และมันเป็นสิ่งที่ประชาชนไทยควรจะต้องทำด้วยในฐานะพลเมือง
ซึ่งหมายความว่าการทำงานของรัฐบาล
ต้องมีการตรวจสอบอยู่เสมอโดยประชาชน

คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสั่งสอนลูกๆให้เป็นคนดี

คืออนาคตเนี่ยไม่เจริญนะคะไม่เชื่อคอยดู อ้าว

ท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้าถ้าเราจะมาดูลักษณะของภาษากายล่ะเออนะฮะ
คุณปรินากับมายพัสรวรีเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน
คุณปรินานี่สี่สิบสามอายุนะฮะน้องมายยี่สิบห้ามีประสบการณ์ทางการเมือง
แต่น้องมายเขาก็ประสบการณ์ทางการเมืองคือเรียกร้องชุมนุมปลาใส
นี่คือหมอกอล์ฟฮะนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจ
คุณหมอสตอรี่นะครับได้วิเคราะห์ภาษากายของทั้งคู่นะครับ
เอาจากคุณปรินาก่อนหมอก๊อฟบอกว่าคุณปรินาเนี่ย
ช่วงที่อยู่ในรายการเนี่ยมีบางช่วงนั่งหมุนเก้าอี้ไปมา
ตอนที่น้องมายพูดอันนี้ลักษณะก็คือเบื่อหน่าย
กำไว้ด้านในเมื่อตอบคำถามพิธีกรไม่ได้
อันนี้แสดงว่ารู้สึกอึดอัดใจนะครับ
แล้วมีบางช่วงเอามือจับเสื้อ ตรงนี้แสดงลักษณะเหมือนคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
กำลังโดนกระทำแล้วไม่ได้รับความยุติธรรม
ปกติแล้วถ้าเราประสานมือกันบนโต๊ะเนี่ยนิ้วโป้งชูขึ้นอย่างนี้
ว่าคิดบวกพลังบวกแต่ถ้าประสานมือแล้วนิ้วหายไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อันนี้ตามหลักจิตวิทยาหมายถึงว่าคิดลบกำลังมีความเครียดอยู่ในจิตใจ
พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะโต้แย้งนะครับมีการเชื่อมั่นในคำพูดตัวเอง
ทั้งที่สิ่งที่พูดออกมาผิดหรือถูกไม่รู้แต่เชื่อมั่นไว้ก่อนนะครับ
พูดอยู่เนี่ยถ้ามีการทำอย่างนี้แปลว่าแสดงความอึดอัด
รู้สึกว่าคับข้องใจนะครับรู้สึกว่าตัวเองโดนกระทำหรือไม่ยุติธรรม

เข้าเบรกที่สามเขาจะมีการรูปผมด้วย
อันนี้เป็นการผ่อนคลายความเครียดแสดงว่าข้างในรู้สึก อึดอัดและเครียดอย่างเต็มที่เลย

คุณเอ๋ไปบอกกับท่านประยุทธ์ด้วยให้รับฟังเรื่องประเด็นนี้
คุณเอกก็คือมองแล้วสายตาแบบว่ามองไปทางซ้ายทีขวาทีเหมือนกับอาการแบบนี้
หมายถึงว่าไม่รับปาก ไม่ confirm
ฉันรับรู้ที่เธอพูดมาแต่ฉันไม่ทำตามนะครับ

อันนี้ฝั่งของคุณปรินานะนะครับ

หมอก๊อฟบอกว่าถ้าดูจากแววตาเนี่ยดูมุ่งมั่น
พูดจามีจังหวะ ถึงแม้ว่าจะมีการโดนขัดตลอดนะครับ
แต่ก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ไม่มีหลุกหลิกนะครับ
แล้วก็จะใช้ลักษณะของการยิ้มในการรับมือกับปัญหาที่เจอ

น้องมายเนี่ยลักษณะคือเป็นวัยรุ่นนะครับที่แววตามุ่งมั่นเลย
มุ่งมั่นจ้องตรงเลยนะครับเวลาพูดเนี่ยนะครับ

มือก็จะอยู่ข้างใต้โต๊ะก็แสดงถึงว่า
อันนี้คือความนอบน้อมก่อนจะตอบน้องน้องเขาจะยิ้ม
แล้วค่อยพูดออกมาคือเหมือนกับมีสติ
ในการรับกับปัญหาเป็นอย่างดีนะครับตรงข้ามกับคุณเอ๋เมื่อกี้เลย
เพราะว่ามือเขาจะไม่ได้หุบตรงนี้แต่มือเขาจะเป็นลักษณะนิ้วโป้งชี้ขึ้น

อันนี้เราดูแค่ภาษากายที่คุณหมอก๊อฟเขาบอกนะ
ครับ ค่ะศาสตร์ภาษากายก็เป็นศาสตร์หนึ่งนะคะ
ที่ก็สากลเขาก็ยอมรับกันนะเขาก็มีการวิเคราะห์กันในลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ